พ่อค้าขายเกลือท่านนี้เขาบอกว่ามาขายเกลือแบบไม่ธรรมดา
ร้องเพลงไปด้วยขายเกลือไปด้วยครับ
ถ้าหวานผมมาให้เอาเงินจะซื้อกระเทินของเต็ม ให้เกลือกะขาวแถมยางพ่อขาลูกหล่อ ถึงจะแต่งตัวโมโซ แต่เกลือผมก็เค็มทุกเม็ดเชียว
หากใครต้องการซื้อเกลือถุงเดียวสิบเดียว
จะตื้อก็เรียกเลยเชียวเดี๋ยวผมกลับจะหาว่าผมเล่นตัว
ถามก่อนเลยนะถ้าคุณลุงท่านนี้ขับรถไปหน้าบ้านคุณผู้ชม

ใช่ไหมฟังก่อนแล้วค่อยซื้อ

แล้วยังไงก็ต้องซื้อเพราะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
เกลือที่นี่จะไม่หวานคุณลุงบอก ค่ะ

แล้วเกลือบ้านใครขาวบ้างครับ ไอ้หวานบ้างครับ
เกลือบ้านใครหวานบ้างบอกผมหน่อย
คุณลุงเขาการันตีว่าเกลือร้านเขาเค็มทุกเม็ด
แต่ที่ชอบคือเขาบอกว่าขาวนวล อวบอิ่ม
เกลือหรือเปล่าไม่แน่ใจ เกลือหรือซาลาเปาคะ
คือมันขาวแล้วเค็มตามแบบฉบับของเกลือนั่นเลย
และเนี่ยฮะพ่อค้าคนเก่งท่านนี้ชื่อว่า ลุงแพรพันพัวอายุหกสิบแปดปี
ที่ว่าเก่งคืออะไรขายเก่งอย่างเดียวไม่พอร้องเพลงเก่งด้วยครับ
เขาเนี่ยเขาเป็นคนตำบลสะแจงอำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรี
แต่ลุงแกขับรถกระบะคู่ใจเร่ขายเกลือและใช้เสียงเพลงแบบนี้นะ
ขับกล่อมให้กับคุณลูกค้าแต่ละพื้นที่แต่ละชุมชน ยาวไปยาวไป
ยาวยังไงเขาขับยาวไปจังหวัดไหนบ้างสิงห์บุรีชัยนาฏอ่างทองสุพรรณบุรี
เส้นทางนี้แกขับผ่านเป็นประจำลุงแกบอกว่าอาชีพนี้แกยึดถือ
แล้วก็ทำอาชีพนี้มาถึงสี่สิบปีแล้วนะ
แรกเริ่มไปรับเกลือก้อนที่เค็มรับมาจากจังหวัดสมุทรสาคร
เอาแถวนั้นแหล่งเกลืออยู่แล้วคุณผู้ชมฮะแล้วก็จะมีพ่อค้าเนี่ยมาส่งให้ถึงที่บ้านเพื่อออกไป
เลขขายแบบนี้ก็มีเหมือนกันขายเป็นถุงเป็นมัดเขาบอกว่ามัดละ
ยี่สิบบาทก็มีถุงใหญ่ห้าสิบบาทถุงเล็กถุงน้อย
บางคนใช้นิดเดียว ถุงเล็กสุดสิบบาท
เส้นทางในการขายอย่างที่ผมบอกไปย้ำอีกทีเผื่อใครอยู่แถวนั้นนะฮะ
สิงห์บุรีชัยนาฏอ่างทองสุพรรณบุรี วิ่งขายแบบนี้สี่สิบปีใช่ไหม
สร้างรายได้ส่งลูกเรียนจบมีงานทำหมดแวว

คุณลุงบอกว่าเอาจริงนะขายแบบนี้มันก็มีช่วงที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
โควิด หยุดขายยาวเลยช่วงนั้นเพราะว่ามันเดินทางลำบาก
ถามว่ามันเดินทางได้ไหมมันเดินทางลำบากในช่วงนั้นในการข้ามจังหวัดอะเนาะ
เอางี้ละกันอยากจะซื้ออยากจะอุดหนุนหรืออยากจะจ้างลุงไปร้องเพลงไหม
ศูนย์ แปด สี่ แปด หนึ่ง ห้า เก้า แปด แปด ศูนย์ โทรไปสอบถามคุณลุงเขาได้
อ่าอยากซื้อเกลือก็บอกเลย
ค่ะเขาการันตีแปะหลังรถเลยนะเกลือร้านนี้เค็มทุกเม็ดโลแกน
จะต้องไปลองพิสูจน์นะ ถ้าไปลองพิสูจน์ทุกเม็ด ไตพังเลยนะครับ คุณเอาลิ้นแตะๆดูไหม